พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงโปรดกีฬาฟุตบอลครับ
โดยทรงให้โอกาสผู้ที่มีความสามารถการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนั้น
มีโอกาสเรียนรู้ทักษะเพิ่มเติม
รวมทั้งยังเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนธการแข่งขันด้วย
ทำให้ความปรับปลื้มปีติไปยังนักฟุตบอลแต่ละยุคแต่ละสมัย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
พลตรีสำเริงชัยยงในวัย แปดสิบสี่ ปี
เป็นหนึ่งในผู้ที่มีโอกาสได้รับพระมหากรุณาธิคุณ

พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
กลายเป็นโอกาสทองของชีวิตผู้ชายคนหนึ่ง
ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่
เก้า พระราชทานทุนส่วนพระองค์ให้พลตรีสำเริง
เรียนวิชาชีพโค้ชถึงประเทศเยอรมนี
เพื่อนำมาพัฒนาวงการฟุตบอลของประเทศไทย
จากเด็กบ้านนอกจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
แต่ด้วยความสามารถด้านฟุตบอลและโชคชะตา
ที่ผ่าให้ชายคนนี้มีโอกาสใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท
กับการเป็นครูสอนวิชาภาระศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดา

เรียนไปก็สอบได้ที่หนึ่งที่อะไรเขาก็ให้เป็นอาจารย์
ไม่ต้องกลับไปต่างจังหวัด ไม่ต้องกลับไปเลย
มาที่นี่ก็โรงเรียนจิตรลดาเขาก็ เอาผมเข้าไปสอน

มา ก็

ก็ให้
ตอนหลังเขาก็โทษสานผมก็ก็ให้
หลังจากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในต่างแดนนานหลายปี
เขาจึงนำความรู้กลับมาพัฒนาทีมฟุตบอลในบ้านเกิด
พลตรีสำเริงเล่าว่าทุกวินาทีของชีวิต
คิดเสมอว่าจะต้องอุทิศตน
ตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณทุกวิถีทางที่จะทำได้
แล้วก็ตั้งอกตั้งใจท่านก็เห็นเรา
ผมก็อยู่ได้เพราะพระเจ้าอยู่หัวนะครับท่าน

ก็จนเป็นนายพล
ความจริงผมไม่ควรจะเป็นนายพลได้หรอก
เพราะผมก็ไม่ได้จบจากทหารนะครับเป็น ครูวาละมา
จะทำตัวให้ให้มีประโยชน์
ทุกครั้งที่ว่างจากพระราชกรณียกิจ
สำคัญในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนธการแข่งขันฟุตบอลอยู่บ่อยครั้ง
โดยเฉพาะสโมสรชาววังราชวิถี
ที่ซึ่งเป็นศูนย์รวมของนักเตะฝีเท้าดี
ขณะเดียวกันอย่างพระราชทานกำลังใจ

ไว้ให้นักฟุตบอลได้น้อมนำไปใช้
กลายเป็นโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตของนักเตะหลายคน
ที่ได้ใกล้ชิดพระองค์ท่าน
เห็นพระองค์ท่านเวลาเข้าเฝ้าอะไรต่างๆ
ก็พระราชทาน พระราชโอวาท

ก็เข้าที่วังสวนจิตนะครับเอเชียนเกมไปเอเชียนเกมที่เตหะรานนะครับตอนนั้นตั้งแต่เอเชียนเกมครั้งที่เจ็ดนะก็เข้าเฝ้า ก็มีความประทับใจท่านก็ให้โอวาทนักกีฬานะครับว่า
เล่นแล้วก็ยังต้อง รักษา มิตรภาพที่ดีด้วยนะครับ
คือว่าต้องต้องคือต้องให้ให้ดีทั้งในสนามและนอกสนามนะครับก็
และท่านก็ทรงเป็น ตัวอย่างนักกีฬานะครับท่านเล่น ท่านทรงเรือใบก็ได้ได้เหรียญทองนะครับ
ตลอดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
แม้จะทรงโปรดกีฬาฟุตบอลเป็นการส่วนพระองค์
แต่ก็ทรงไม่ละเว้นที่จะพัฒนากีฬาประเภทอื่นควบคู่กันไปด้วย

ถ้าพูดถึงฟุตบอลเนี่ย เราทราบกันดีว่าฟุตบอลคิงคัพ
เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แต่ก่อนหน้านั้นนะครับในปี สองพันห้าร้อย
ทีมชาติไทยเราชนะเลิศเยาวชนแห่งทวีปเอเชีย
พอชนะทัวร์นาเมนต์นั้นแล้วเนี่ย ก็พระองค์ท่าน พระราชทานถ้วยคอและงอ
จึงทำให้ถ้วยใหญ่ถ้วยน้อยในรัชกาลที่หกเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นถ้วยกอ
ฟุตบอลถ้วยพระราชทานประเภทกฟุตบอลถ้วยพระราชทานประเภทข
และถ้วยคอกับงอก็คือดิวิชั่นสามและสี่
นั่นนะครับคือกำเนิดของฟุตบอลกึ่ง อาชีพของเมืองไทยเกิดขึ้นแล้ว
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่วางรากฐานให้กีฬาฟุตบอล
ส่งผลให้ความนิยมและความสำเร็จของกีฬาฟุตบอลในปัจจุบัน
เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินประเทศไทย